พูดถึงสถานการณ์โควิดคุณผู้ชมค่ะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองกันอย่างเคร่งครัดนะ

รณรงค์ให้ประชาชนดูแลตัวเองขั้นพื้นฐาน
ล้างมือแอลกอฮอลก็ต้องล้างคุณผู้ชมค่ะ
ใส่แมสรักษาระยะห่างค่ะ
แล้วก็การเชิญชวนให้คนไทยฉีดวัคซีน

เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเลยในช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าถือเป็นการลดความรุนแรงหากติดเชื้อ
ซึ่งคนในวงการบันเทิงก็มีบางส่วนนะ
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนกันไป

ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว
ก็มีเนื้อหาวอนให้ประชาชนเนี่ย

แล้วก็เขียนอธิบายร่ายยาวถึงผลดี

มองว่าการเข้าไปรับวัคซีนเนี่ย
เป็นผลดีมากกว่าผลเสียค่ะอยากให้
ได้ขึ้นด้วยนะแล้วก็พร้อมวานชาวเน็ตนะ

ดราม่ากันคุณแพทย์บอกโอ้ย
ดราม่านะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเห็น

เท่าที่เราได้ได้ถามมา

จริงหนึ่งตัวผลกระทบเนี่ยถ้านับว่าเทียบกับวัคซีนตัวอื่นๆที่แบบ
ที่เราฉีดกันมาอย่างไข้หวัดใหญ่หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามันน้อยมากขนาดนี้ในเปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้
เทียบกันกับเปอร์เซ็นต์ในการติดหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการป่วยหนัก

ถ้าเกิดว่ามันลดโอกาสในการที่เราจะป่วยหนัก มันก็เท่ากับเรากำลังดูแลทุกคนรอบๆตัวเราไปด้วยค่ะ นะคะ
หลายคนก็รณรงค์นะคะว่าฉีดวัคซีนเถอะรับวัคซีนเถอะนะคะ
ถือว่าเป็นการภูมิคุ้มกันรวมด้วยถูกต้องค่ะภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเอง
ใช่อีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ก็คือนี่ค่ะซุปตาของเราพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
วัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว
และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเรานี่แหละครับ
ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวทั้งสิ้น
เพราะว่าเราทำเพื่อความรัก รักครอบครัวของเรา รักคนที่เรารัก และรักตัวเราเอง
เมื่อประกอบกันหลาย ๆ คนหลาย ๆ ครอบครัว ประเทศไทยของเราก็จะปลอดภัยครับ เออ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนดิฉันหรือเปล่าพอ่ ฟังเสียงพี่เบิร์ตแล้วอยากจะลุกเดินไปฉีดวัคซีนอ๋อ แต่ยัง ไม่ได้คิว ใช่ใช อืม นะคะ ใชอ๋อ ค่ะ ใช่ อะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะสไลด์ไป ไอ จี โอ้โหเจอภาพของคุณชมพู่นี่ภาพ นี้เลย นะคะ จริง ๆถูก ต้อง อืม ค่ะ นี่นะคะเป็นภาพ เออ นะ รู้สึกแบบ ปลุกใจอะทุก คน เออ่ อ้าวภาพนี้หลายคน ตั้ง คำถาม สงสัย เอออ่าแม่ฉีดแล้วเหรอเออ
ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งแหละจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าคุณชมพู่เนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ปทุมวันค่ะ เขามาตั้งด่านตรงนี้นะคะ อยู่ในซอยบ้านแม่ อืม
พอแม่รู้ข่าวจากเพื่อนบ้านแม่ไปฉีดนะคะ
คือฉีดมาหนึ่งวีคที่ผ่านมานั่นเองนะคะ

หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวได้อภิษฎอะไรเหนือคนอื่นหรือเปล่า
จริงถ้าเป็นคนที่อยู่ในเขตในพื้นที่ความเสี่ยง
ก็สามารถเดินเข้าไปขอรับการฉีดวัคซีนได้
แต่ต้องมีเอกสารเอกสาร ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือใครใดๆทั้งสิ้น ใช่
ที่สำคัญคืออย่างนี้คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
ถ้าใครมีสิทธิ์หรือว่าใครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
เราไปใช้สิทธิ์นะคะฉีดวัคซีนดีกว่า

วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เร็วที่สุดนะคะ